นี่เขาฉุนนะชายคนนี้เข้าไปในร้าน
ไปขออาม่าถามว่าไปขออะไรขอใบจากอะคุณที่จะเอามาพันเอามาห่อยาเส้นน่ะอาม่าบอกว่าไม่มีไม่มีไปเลยไปเลยเท่านั้นน่ะชกอาม่า โอ้

เพราะว่ากล้องวงจรปิดร้านขายของชำนี่จับภาพเอาไว้ได้
ผู้ชายไม่ใส่เสื้อคนนี้เดินเข้ามาค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมคือเสียงมันอาจจะอู้อี้นิดๆแต่ว่าได้
เสียงอาม่าพูดว่าไม่มีไม่มีไปเลยไปเลยเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นในร้านขายของชำอยู่ริมถนนคลองเรียนสองที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะผู้ชายคนนี้ไม่ได้ใส่ เสื้อนะเดินดุ่มๆเข้ามาในร้านนี้แล้ว เออ
เหมือนกับคุยอะไรสักอย่างกับอาม่าเสื้อสีชมพูเนี่ยค่ะอาม่าบอกไม่มีไม่มีไปเลยไปเลยแล้วเหมือนกับห้ามไม่ให้เขาเข้ามาในร้านอะ
ก็ทำมือแบบว่าไล่ไปอะปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ชกมาที่
ใบหน้าของอาม่า อาม่าเนี่ยโยกตัวหลบนิดนึงแล้วก็ถอยหลังกำปั้นเนี่ยไปโดนแว่น ไปโดนแว่นของอาม่าก็ไม่ได้เจ็บเยอะนะคะทีมข่าวเนี่ยเลยไปคุยกับอาม่าอาม่าบอกแบบนี้ผู้ชายคนนี้คือเขาจะมาเดินมาพวกขอน้ำขอขนมขอของกินขอบุหรี่ตามร้านของชำถนนเส้นนี้ประจำแหอืมครับ ละหลังๆเนี่ยเหมือนกับเขาโมโหร้ายขึ้นอะพอมาขอแล้วไม่ได้อะไรเขาก็เขาก็จะมีพฤติกรรมรุนแรง อืม

เขาจะรู้กันแล้วเขาก็กลัวกันไปหมดแล้วกลัวว่าจะไม่ปลอด
ภัยนะเดี๋ยวลองฟังให้อาม่าเล่าหน่อยละกันค่ะ แกก็เดินไปเดินมาแถวนี้แหละแต่ว่าแกสองสามวันที่ผ่านมาก่อนที่จะมีปัญหานั้นแกก็มาที่นี่บ่อยแต่มาแล้วก็ไปมายืนแล้วก็ไปมายืนแล้วก็ไปแต่เที่ยวล่าสุด
แรกแกมาขอยาเส้นแล้วไม่ให้เพราะคุณคนนี้ให้ไม่ได้ให้ไปแล้วแกจะมาทุกวันเมื่อแกเป็นอย่างนี้ทางหน่วยหน่วยหน่วยงานที่รับผิดชอบนั้นก็น่าจะมาเอาตัวแกไปไงเอาไปรักษาเอาไปอะไรก็ว่ากันไป
ครัวแกมีไหมแกก็มีครอบครัวนะมีพ่อมีแม่รู้สึก แต่ว่าบ้านอยู่ไหนเราก็ไม่รู้ หลายปีแล้วครับ แต่ว่าหลายปีนี้เขาจะปกติดีครับ
แต่ว่ามาช่วงพักหลังนี้ อาทิตย์นี้ ก็เริ่มเพื่อจะทำร้ายผู้คน แล้วไปทำร้าย
นี่ไงเห็นไหมอันนี้คือลูกเจ้าของร้านนะเขาก็บอกแหละว่า
ตรงเซเว่นตรงนั้นก็โดนเหมือนกันแล้วนี่อาม่าเอาแว่นให้ดูค่ะ
โชคดีที่อาม่าเหมือนกับก็เบี่ยงตัวหลบเลยโดนแค่แว่นอย่างเดียว
ถ้าไม่เบี่ยงตัวหลบก็คงโดนเข้าไปที่เบ้าตาค่ะ

ดอมคุณผู้ชมเชื่อไหมนี่นักข่าวลงพื้นที่ไปนะไปหาคุณว่าเจอไหม

เจอดอมนั่งอยู่หน้าประตูร้านสะดวกซื้อนั่งแบบชิวนั่นน่ะที่เบลออยู่นั่นนะคะ

ใช่แล้วนั่งอยู่สักพักนึงเขาก็เดินไป
เขาดูสติไม่ดีเนอะดูแบบใช่
แล้วตอนที่เขาลุกเดินไปนี่นี่เห็นไหมในมือถืออะไรรู้ไหมถือถุงกาวไปด้วย โอ้โห
แล้วเราก็เลยไปถามตำรวจไงถามผู้กำกับสภคอหงบอกคุณตำรวจเรื่องนี้ว่ายังไง
ตำรวจว่าจริงตำรวจคุมตัวเขาไว้ตั้งแต่เย็นเมื่อวานแล้ว
อ้าวแล้วทำไมนักข่าวของเราไปแล้วยังเจออยู่อะ
คือเขาบอกว่าพอคุมตัวเสร็จปั๊บนะติดต่อให้ญาติของผู้ชายคนนี้มารับเอาไปบำบัด
แต่ก็ไม่รู้ว่าอีท่าไหนถึงยังเดินอยู่แบบนี้ค่ะ
ก็ถามข้อมูลนะผู้ชายคนนี้อายุประมาณสี่สิบปีคือเขามีอาการป่วยจิตเวท
ถ้าเกิดว่าญาติมารับตัวไปรักษาแล้วจริงควรที่จะบำบัดรักษาจนกว่าอาการจะดีขึ้น
แบบนี้ต้องดูแลแบบใกล้ชิดนะคะถ้าเกิดว่าปล่อยมาอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นได้นะคะ
โอ้โหแล้วนี่เป็นคนแก่ด้วยนะที่โดนเข้าไปนะ